อีกหนึ่งคดีที่คนยังคงพูดถึงกันอยู่นะคะก็คือเคสของ
คนเรียกกันว่าไอ้แจ๊บใช่ไหมอืมแจ๊บกับมิ้นที่
เอาไม้เบสบอลตีลูกบุญธรรมซึ่งเป็นลูกของญาติอะ
ที่ขอมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กตั้งแต่ห้าขวบอะค่ะ
จนน้องเสียชีวิตแล้วก็ไปฆ่าโบกปูนวันนี้ค่ะ
แม่น้องแล้วก็ญาติไปที่บ้านหลังเกิดเหตุในซอยผนโยธิน สี่สิบแปด
คือจะไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณน้องมาโอ้โหจะบอกว่า
วินาทีที่เขาเข้าไปเห็นตรงจุดเกิดเหตุที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดอะ
แม่แล้วก็ญาติญาตินะคะโดยเฉพาะป้าแม่กับป้าสองคนคือ
ร้องไห้กอดกันเลยนะคะเพราะว่าภาพที่เขาเห็นในกล้องวงจรปิดอะ

นี่มูลนิธิวินวินไปด้วยนะคะนี่แม่กับป้าค่ะกอดกันร้องไห้เลยนะคะ
เมื่อกี้คุณอ้อจากวินวินใช่ไหม คุณอ้อนะฮะ ใช่ค่ะ ค่ะคุณอ้อ
คือจุดนี้แหละมันคือจุดที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดที่น้องเออะ
เด็กหญิงวัยสิบสองปีถูกทำร้ายจนสลบ
ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าน้องเสียชีวิตแล้วหรือยังแต่น้องสลบไปแล้วอะ
โดนตีจนสลบแล้วโดนตีซ้ำอีกด้วยไม้เบสบอลเนี่ยนะคะ
วันนี้เนี่ยครอบครัวมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
ก็จัดเตรียมของที่น้องเอชอบแล้วก็ของที่น้องเออยากกินมาเต็มเลยนะคะ
พิซซ่า ขนม น้ำผลไม้ เสื้อผ้ากรอบรูปมาวางจัดเรียง
เขาบอกมีจังหวะหนึ่งคือเอาตะเกียงมาทำพิธีแล้ว
ปรากฏว่าญาติทำตะเกียงตกแตกด้วยทุกคนก็ตกออกตกใจกัน
ก่อนจะเริ่มพิธีค่ะครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวก่อน ขอขึ้น
ขอขึ้นไปข้างบนไปดูชั้นสองหน่อยได้ไหม อ่า
ไม่ได้ติดต่อลูกมานานอยากรู้ว่าลูกมีความเป็นอยู่ยังไง
เดินเข้ามาห้องนี้อุ้ยทำไมห้องมันรกจัง
ข้าวของกระจัดกระจายแต่เท่าที่ดูและสำรวจห้องดูแล้วเนี่ย
ห้องนี้ไม่น่าใช่ห้องที่ลูกสาวนอนน่าจะเป็นห้องของแจ๊บกับมิ้น
มีข้าวของกระจัดกระจายอยู่เต็มเลยแล้วก็มีอุปกรณ์เสพยาอยู่ด้วย
ครอบครัวเลยไปสำรวจอีกห้องนึงคิดว่าคงเป็นห้องของอันนี้อุปกรณ์เสพยานะคะ
ไปสำรวจอีกห้องคิดว่าน่าจะเป็นห้องที่น้องเอใช้อาศัยอยู่ตอนอยู่ที่บ้านหลังนี้

เรื่องที่เกิดกับน้องเอที่ว่าน้องถูกตีจนตายนี่ก็ว่าน่าเศร้าแล้ว
เปิดประตูห้องนี้เข้าไปเรื่องมันเศร้ากว่านั้นอีกค่ะพี่อุ๋ย
ให้เขาเปิดประตูเข้าไปคุณผู้ชมดูสภาพความเป็นอยู่ของน้อง
น้องถูกรับมาเลี้ยงห้าขวบใช่ไหมคะ
แล้วสภาพหนังสงหนังสืออะไรก็ไม่ได้เรียน
มาอยู่เนี่ยมาช่วยแพ็คของแล้วดูห้อง

ค่ะรังแพ็คของเอ่ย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

พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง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
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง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

พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
นะคะลุงน้องเออะมันมันคับ
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง

พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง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
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง

พอสำรวจบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี่ยจุดธูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าที่เจ้าทาง

พระรัตนยาโนนะคะก็คือคุณตาของน้องเอค่ะเป็นคนทำพิธี ครับ
ก็เป็นคนเรียกวิญญาณหลานสาวกลับบ้านโยนเหรียญโปรยทาน
นะคะ แล้วก็บอกกับทีมข่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือว่าเชื่อ
ว่าหลานเนี่ยรับรู้ได้
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
พอสำหรับบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ทำพิธีอัญชนดวงวิญญาณนะคะแม่ของน้องเนี้ยจุดทูปเก้าดอกขอเจ้าทาง
เรียบร้อยแล้วก็บอกกับทีมข่าวด้วยน้องเซียงสั่นเครือว่าเชื่อว่ะหลานเนี่ยรับรู้ได้

ทีนี้ก็มีคนตั้งคำถามแหละว่า
มันเป็นเรื่องเศร้าที่น้องต้องจากไปแบบนี้

อยากรู้ว่าทำไมทำไมคุณแม่ถึงให้น้องอะ

ไหนจะมีประเด็นเรื่องที่มันมีแชทหลุดออกมาใช่ไหมคะ
ว่าเหมือนน้องเคยขอเงินคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่ให้
คือตัวของมิ้นท์เนี่ยยังไม่ได้ถูกคุมตัว
ตอนแรกเนี่ยรอการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เรื่องการร่วมกันซ่อนเร้นอำพลางศพนะ

แล้วก็เปิดเผยข้อความแชทที่เด็กเนี่ยคุยกับแม่ตัวเอง
ว่าเนี่ยเด็กเคยขอเงินแม่แม่ก็ไม่ให้
เด็กเคยสารภาพกับแม่ว่าขโมยของป้าเขานะ
ซึ่ง คุณแม่ ของ น้องเอเนี่ยบอกว่ามันไม่เกี่ยว กับเรื่อง คดี เรื่องคดีความนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะหนูขอไม่ออกความคิดเห็นเนาะ
ต่อให้ลูกเธอจะเป็นยังไง มันก็ไม่ได้หมายความว่าลูกเธอต้องตาย
แต่เธอก็บอกเธอก็เอกใจลักษณะการพิมพ์ข้อความในแชทอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ที่ว่าพิมพ์มานี่นี่อะดูแชทนะคะที่พิมพ์มาขอยืมเงิน
แม่บอกว่าแม่เอกใจนี่ป้าจ่ายให้ได้แต่หนูไม่เลิกขโมย
แม่บอกก็ไม่มีน้องบอกหนูขโมยเยอะเกินไปแล้ว
ป้าบอกว่าใครจะรับผิดชอบแม่บอกก็ออกไปก่อนเดี๋ยวเงินเดือนออกโอนให้
และข้างล่างบอกเล่นแต่ละอย่างของแพงทั้งนั้น
แม่บอกเอาจริงนะ ข้อความมันยาวผิดปกติดูสำนวนการพิมพ์แล้ว แปลก
คือแม่บอกแม่ไม่เคยคุยกับลูกด้วยการพิมพ์ลักษณะแบบนี้
อ่าเนี่ยอันนี้คือที่มิ้นเขาเอามาโพสต์ว่า อย่าอย่ามาให้เขาตกเป็นจำเลยสังคมนะ
พยายามจะใส่ความเด็กว่าเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้แบบนี้
แต่มันก็ไม่เกี่ยวว่าเด็กเขาจะต้องตายไงใช่ไหม
ใช่ซึ่งแม่ก็บอกว่าแม่ไม่ขอพาดพิงก็แล้วกันว่าใครพิมพ์หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่ดูจากลักษณะการพูดคุยที่บอกว่าเออก็ออกไปก่อน
อันนี้ถ้าแม่รู้ว่าลูกตัวเองอายุสิบสองขวบหรือสิบสองปีเนี่ย
คงไม่พูดกับลูกหรือเปล่าว่าให้ออกเงินไปก่อน
เพราะลูกไม่ได้มีรายได้
คือช่วงที่เขาไปสอบปากคำแล้วยังไม่ได้แจ้งข้อหาใช่ไหม ค่ะ

สุดท้ายตำรวจเขาก็ไปได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด

ก็มากอดมิ้นท์มาฟูมฟายอะไรกันอยู่แล้ว
มันก็มีภาพเหมือนกับ ก็ไปในที่ต่างเพื่อจะ จัดการร่วมกันในการเอาเด็กเนี่ยยัดใส่ในถังน้ำแข็ง
ใช่ค่ะ เนี่ยจังหวะเนี้ยเนี่ยที่เริ่มสติแตกแล้วก็มายืนคุยกันแล้วน้องก็ยังนอนสลบอยู่ที่พื้นตรงขาเลยอะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเขาไปปั๊มหัวใจแล้วเอาผ้าห่มมาคลุมก็คือน้องเนี่ยเสียชีวิตณคืนนั้นเลยอะ

ทีนี้คนก็ยังยังอดติดใจไม่ได้ว่าเออทำไมถึงให้เด็กมาอยู่กับสองคนนี้เขาล่ะ
คือมิ้นนี่เขาเป็นญาติทางพ่อนะฮะคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยเลิกกันแล้วมิ้นที่เป็นญาติทางพ่อเนี่ยมีศักดิ์เป็นป้าด้วยเพราะว่าอายุเยอะกว่าพ่อกับแม่เด็กเนี่ย

ใช่ คือแม่บอกว่า ก่อนหน้านี้ก็พยายามถามลูกสาวหลายครั้งแล้วว่าลูกอยู่ที่ไหน แต่ลูกสาวไม่ยอมตอบ ก็เลยให้ญาติพี่น้องถามลูกสาวว่าอยากกลับมาอยู่ที่บ้านไหม ลูกสาวก็ตอบกลับว่าไม่อยาก ซึ่งเอาจริงๆเธอกับลูกสาวก็ไม่ได้คุยกันมาเกือบหนึ่งปีแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ที่คุยกันเนี่ย ก็คุยกันผ่านแต่มือถือ

เองอะค่ะก็คุยผ่านแชทอย่างเดียว
แล้วเธอก็ยืนยันว่าเธออะ

ตสามีแต่ไม่ได้รู้จักกับแจ๊บเลย ลองฟังนะ
เรื่องคดีความนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของ
บอกให้คุณแม่แบบมาจ่ายเงินอะไรอย่างนี้ค่ะเราอยากจะปกป้องลูกตรงนี้ไหมคะ

หรือไม่รักนะคะค่ะอันนี้คือเราไม่

น้องได้เล่าอะไรให้ฟังไหมคะในระหว่างที่อยู่กับแจ๊บ มีปัญ ไม่ได้เล่าค่ะ
เคยถูกแจ๊บทำร้ายร่างกายก่อนหน้านี้เคยเล่าไหมคะ ไม่ไม่เคยเล่าค่ะ

การพิมพ์การอะไรอย่างนี้คือเรา

ก็ไม่ได้ยุ่งอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้อง

นี่คือตาแท้ของน้อง

ส่วนเมื่อวานเนี่ยมีทางฝั่ง

มาที่วัด มางาน

บอกว่าคุณพ่อของน้องเนี่ยที่

ทำไมไปไหนทำไมไม่ออกมา

มูลอะไรคือคุณพ่อของน้องคุณ
คุณปู่บอกนะว่าไม่อยู่ในภาวะ

ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจหรือว่าสภาพ
ร่างกายนะครับท่านผู้ชมครับ
ดูความคืบหน้าทางคดีนะฮะสอนอบังเข
นนะครับสนบังเขนเช้าวันนี้

พิมพ์ลายนิ้วมือ นะฮะนายแจ๊บก็มีท่า
ทีลักษณะสีหน้าเรียบเฉย
ผู้สื่อข่าวก็ตอนที่ได้เจอก็ถาม
ว่ามีอะไรอยากพูดไหมแจ๊บสายหน้า
พยายามถามข้อมูลแจ๊บก็ไม่ตอบ
นะฮะแล้วก็กลับเข้าไปในห้อง
คุมตัวผู้ต้องหานะครับ มันมีข้อ
มูลว่าช่วงที่ตำรวจนำตัวในแจ๊บออกมาจาก
ห้องคุมขังเนี่ย ลุงของน้องเอ
วันนี้มาที่สอนอบางเขน
พร้อมกับแม่แล้วก็ครอบครัวของเด็ก
นั่นแม่นะฮะลุงนั่นนั่ง
อยู่หันหลังนี่นะฮะ อ่า
มาแจ้งความเอาผิดกับแจ๊บแล้วก็มิ้นท์ในข้อหา
ทำร้ายร่างกายเด็กจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ

วิญญาณนะนะ จังหวะที่ตำรวจเนี่ย

พุ่งเลยนะฮะ อืม
พุ่งเข้าไปต่อยไปทีนึง

ค่ะ แล้วที่มาเนี่ยก็คือก็ต้อง
เทียบปรับอะ

ผู้ชมครับหลังจากนั้นแม่ของน้องเอ
ก็ไปที่หน้าห้องคุมขัง เพื่อขอ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อจะดู

ซึ่งในคืนวันก่อน

กระวายทั้งคืนอยู่เหมือนกันนะฮะ
ตำรวจบอกดูแล้วเครียดแต่นอนหลับ
ได้กินกินได้นี่นอน
หลับได้นอนได้กินได้ สายวันนี้

ไปฝากขังต่อศาลนะฮะ

นี้ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่

ทำลายศพแล้วก็เรื่องการเสพยา

นะครับ ฝากขังพร้อมกับ

ระหว่างนำตัวไปขึ้นรถเนี่ย
ข่าวก็พยายามสอบถามในแจ๊บอีก
ว่าตกลงวันเกิดเหตุวันก่อ
เหตุกันเนี่ยมิ้นท์เนี่ยเมียของแจ๊บเนี่ยมี

อำพลางศพเด็กแจ๊บตอบว่าหลัก
ทั้งหมดอยู่ในกล้องวงจรปิด และหลักฐานก็
อยู่ที่ตำรวจ แล้วทำไมต้องไปตีเด็กใน
แจ๊บอ้างว่าน้องมีพฤติกรรมแบบ
นี้หลายครั้ง น่าจะหมายถึงการ
ที่ไปหาว่าน้องเนี่ยขโมยของ
เกิดเหตุ เขาบอกเขาไม่ได้ทะเลาะกับมิ้น นั่ง
คุยกันอยู่เฉย

เลยอะเพราะว่า น้องโดน
ก่อนหน้านี้ครับ
ว่ามิ้นตีด้วย

ก็บ่อยครับ

ท้าทายเราว่าไง
ขอโทษทีครับ

นะฮะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับน้องเอ
ด้วยนะเพราะน้องไม่สามารถชี้แจงอะไรได้แล้วนะ

คุณก็ส่ง

สิพ่อแม่ปู

ใช้แรงงานซึ่งใช้แรงงานเด็ก

แล้วคุณบอกเด็กมีพฤติกรรมแบบนั้นแบบนี้แล้ว
คุณไปตี แล้วสุดท้ายตีเขาจนตาย ค่ะ

ทำร่วมกัน แต่มิ้นไม่ยอมรับใช่ไหม ค่ะ

สุดท้ายตำรวจก็มาได้กล้องวงจรปิดใน

พยายามจะให้ลบแต่ว่ามิ้นไม่ลบ อ่าไม่ ใช่

อยู่ค่ะแล้วมันเห็นชัดเลยว่านี่ตอนที่น้อง
น้องนอนแน่นิ่งไปแล้วเราเอาผ้ามา
แล้วเนี่ย ดูแจ๊บนี่ดูส ค่ะ

ก็นี่ยังเท้าเอวนิ่ง
ยืนดูอยู่เลย แล้วก็บอกอย่าง
อย่างนี้นี่เหมือนกับไปปั๊มหัวใจเนี่ยอันนี้
มันคือหลักฐานที่ตำรวจเนี่ยต้องเรียก

พอร่วมกันแล้วอย่างนี้

ติแตก ท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เรียกมิ้นมาสอบแล้วก็ต้องปล่อยไปก่อน
สอนอบางเขนก่อนเลย บอก ค่ะ
หาสนับสนุนให้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย
รวมทั้งข้อหาไม่ให้การช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตราย
เพราะตอนแรกที่เด็กถูกตีนี่นั่งเฉยเลยใช่ไหม

มาตีหนึ่ง กลับตีสี่ฮะตีสี่ครึ่ง
คือตำรวจ ปล่อยตัวชั่วคราวออกไปนะฮะ

พนักงานสอบสวนบอกว่าเนื่องจากผู้ต้องหามามอบตัว
ไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนี เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อนำตัวไปฝากขังต่อสาร
ระหว่างนี้หากพบพยานหลักฐานเพิ่มก็สามารถแจ้งข้อหา
เอาผิดเพิ่มได้อีกหรือจะแจ้งภายหลังได้อีก
เอาตกลงปล่อยตัวไปเดี๋ยวจะเรียกมาใหม่

เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเมื่อคืนวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ

ผู้สื่อข่าวเจอมิ้นในตอนนั้น

แต่ตีตั้งแต่สองวันก่อนเกิดเหตุ
ไม่ได้ตีวันเกิดเหตุที่เด็กเสียชีวิต
ค่ะ คือคืนสองกรกฎาคม
แล้วก็บอกว่าปกติแชปนั่นแหละ
ชอบตีน้องด้วยไม้พันเทปกาว

ไม่เหมือนวันเกิดเหตุที่ใช้ไม้เบสบอล

มิ้นอ้างว่าก็คิดว่าแจ๊บเนี่ยจะใช้ไม้พันเทปกาวตีเหมือนทุกวัน

บอกมาเห็นตอนที่แจ๊บเนี่ยลากเด็กมานั่นแหละ

ที่มิ้นนั่งอยู่อะ
เขาบอกเขาคิดว่าใช้ไม้ไม้พันเทปกาวตีเหมือนทุกวัน

เขาบอกเขามองไม่เห็นมาเห็นอีกทีตอนที่ในแจ๊บลากมา

บอกเพิ่งมาเห็นตรงนั้นนั่นแหละ

จนโอ้โหไปหาเครื่องมือช่างไปซื้อถัง

เคลื่อนย้ายเพื่อปิดบังสาเหตุการตาย
ไม่ใช่แค่ช่วงที่เราเห็นก่อนตอนช่วงที่ทำร้ายนะ นี่ฮะแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ของเช้าวันรุ่งขึ้น ค่ะ ไปซื้อถังน้ำแข็งมาแล้วไปซื้อปูนมาแล้ว โอ้นี่
นี่คือช่วยกัน ช่วยกันอยู่ในจุดที่เจอถังน้ำแข็งอะ ทำอะไรอะ
ที่เขามากระเทาะปูนอะ ทั้งคู่เนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่ ค่ะ เออ
มิ้นถือกระมังสีแดงค่ะวางที่พื้นหยิบถุงสีขาวเทใส่ในกระมัง
แล้วคนคนแบบนี้มันเหมือนผสมปูนไหม เออนั่นน่ะสิ
แล้วมิ้นลุกออกมาหยิบถุงปูนที่เป็นปูนสำเร็จรูปสองถุง

นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นตำรวจบอกหลักฐานมันชัดว่าทั้งสองคนเนี่ย
ทำอะไรในบ้านหลังนี้บ้าง ค่ะ อ่าในแจ๊บฝากขังที่ศาล
คัดค้านการประกันตัวนะฮะส่วนมิ้นท์มารับทราบข้อกล่าวหา
ตอนนี้ก็ให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปก่อนรอเรียกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ